คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่คุณโรสลินได้รายงานไป
แน่นอนยังไม่สามารถเปิดสถานบันเทิงได้
แต่ว่ามีสถานบันเทิงแห่งหนึ่งลักลอบจัดปาร์ตี้คุณผู้ชม
หลายครั้งแล้วที่มีการแจ้งมาสุดท้าย
เจ้าหน้าที่ต้องใช้กฎหมายสูงสุดในการเข้าไปจัดการเรื่องนี้นะคะ

ฝ่ายปกครองอำเภอหัดใหญ่พร้อมอสตำรวจสภ.คลองหง
ร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนธรรมโชธอุทิศนะคะ
ในเขตเทศบาลเมืองคอหงที่หาดใหญ่สงขลา
เป็นร้านอาหารชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่
แล้วเขาได้รับรายงานว่ามีการจำหน่ายอาหารมีการจำหน่ายสุรามีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ให้กับใครลูกค้าน่ะอืม
ดื่มกินกันในร้านแบบนี้ค่ะคือลักษณะ จัดปาร์ตี้
แต่ไม่เห็นเป็นขวดเป็นแก้วนะ เป็นเป็นแก้วแดงๆอันนี้คือแอบใส่เอา อ่าฮะ

แล้วพอปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยไปเจอนักท่องเที่ยวผู้หญิงผู้ชายนั่งดื่มกินกัน
ตามโต๊ะอาหารส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงไปหมด
ไปเจอเหล้าเบียร์เนี่ยยี่สิบห้าขวดถังน้ำแข็งแก้วเหล้าในสามสิบ
บินจำหน่ายอาหารแล้วก็กับแกล้มด้วยนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน แบ่งเป็นชายเนี่ยสิบสี่ คน เป็นหญิงเนี่ยสิบ คน
แล้วก็มีนางสาวทิติมาสุขศักดิ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอรับเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็ร่วมนั่งดื่มกินกันภายในร้านด้วย
ถามว่าพฤติกรรมของนักเที่ยวกลุ่มนี้เป็นอย่างไร
ก็คือไม่ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ
ซึ่งแน่นอนจังหวัดสงขลาเนี่ยยังมีการระบาดสูงติดอันดับสองของประเทศ
โอ้โหแล้วมาเปิดดื่มกินกันแบบนี้เนี่ยน่ากลัวนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่คุมทั้งหมดเนี่ยไปทำบันทึกการจับกุมค่ะ
ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่แล้วมีการแจ้งสองข้อหาด้วย
คือ หนึ่ง เจตนาจงใจฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลา
และร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดที่ออกตามความในพรกรฉุกเฉิน
ที่ห้ามไม่ให้มั่วสุมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
นะคะแน่นอนหากฝ่าฝืนก็จะต้องมีความผิดระวังโทษทั้งจำแล้วก็ปรับด้วย
ฝ่ายปกครองตำรวจคอหงก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไป
ไม่ใช่ครั้งแรกหลายต่อหลายครั้งแล้ว
สุดท้ายไม่ปฏิบัติตามก็ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจับกุมแบบนี้ค่ะ

ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ
ที่ห้ามเปิดผับบาร์ทั่วประเทศนะคะ

ใครไปใครมาก็ต้องระมัดระวังคนที่เป็นแปลกหน้ามาเหมือนกันนะฮะ